เอาละค่ะไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการของตำรวจกันในการปราบปรามยาเสพติด
ช่วงนี้เนี่ยจับได้บ่อยครั้งและส่วนใหญ่จะเป็นเอเย่นรายใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่ด้วยเนี่ยนะคะ
ครั้งนี้จะพาไปดูกันที่จังหวัดพะเยาตำรวจเขาวางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากเอเย่นรายใหญ่นะคะ
มี ภาพตอนตำรวจเนี่ยปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงติดตามภาพนี้กันเลยค่ะ ค่ะ
ตำรวจภูธรจุนจังหวัดพะเยาเขาบุกเข้าไปรวบตัวเอเย่นค้า
ยาบ้าไปจับได้ที่บ้านพักนะคะ
ในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยาค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายสารวุฒิสะสางอายุ สี่สิบสอง ปี
คือตำรวจเขาสืบทราบว่านายคนนี้เป็นเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่
ลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใช้แรงงานในหมู่บ้าน
เสพมานานแล้วก็เลยวางแผนไปล่อซื้อกับนายสราวุธก็ให้สายลับโทรศัพท์ไปติดต่อล่อซื้อยาบ้ามาจำนวนหนึ่งนะคะจนเอเย่นรายนี้เนี่ยหลงเชื่อแล้วก็นัดส่งมอบของกลางกันที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังบุกเข้าไปปิดล้อมบ้านดังกล่าวจนสามารถจับกุมตัวพร้อมของกลางยาบ้าได้เก้าเม็ด
เงินสดที่ใช้ล่อซื้ออีก หนึ่งพัน บาท โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
จากนั้นก็คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็จะสืบสวนขยายผลต่อเนื่องไปนะคะจับกุมต่อเนื่องสำหรับเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้
และจะอายัดทรัพย์สินว่าที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดกันต่อไปละค่ะ